อยู่ก็มีกระสุนปริศนามากระทบกับผนังห้องน้ำภายในอู่แห่งนี้
วิทย์จะโดนเด็กอายุสิบสองปีที่เขาอาบน้ำอยู่ไปนิดเดียวเอง
ค่ะคุณผู้ชม ทะลุนี่นะคะผนังห้องน้ำมาตกอยู่ตรงนี้เลย คือกระสุนมันทะลุเข้ามาเลยดูสิเนี่ย
ค่ะ อันนี้คุณอ่อนศรีเพิ่มพูนอายุ ห้าสิบ ปี เป็นเจ้าของอู่ทำสีรถยนต์ที่นี่
ในอำเภอบางปะโกงจังหวัดฉะเชิงเซาค่ะ
พาตำรวจไปชี้จุดเกิดเหตุภายในห้องน้ำที่อยู่ด้านข้างของอู่นะคะ
ไปพบรอยผนังถูกยิงจนทะลุแล้วก็คานเหล็กมีรอยกระสุนด้วย
ภายในห้องน้ำมีหัวกระสุนขนาดจุดสามแปดตกอยู่หนึ่งหัวนะคะก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐาน
วิถีของกระสุนเนี่ยมาจากด้านข้างของอู่รถนะคะ ซึ่งอยู่ติดกับถนนนั่นแหละค่ะ นะครับ
โดยนายอ่อนศรีเจ้าของอู่ให้การนะครับว่าขณะเกิดเหตุ
ตนเองก็นั่งอยู่ภายในอู่โดยมีหลานชายอายุสิบสองปีเข้าไปอาบน้ำ
ระหว่างที่หลานกำลังจะก้มหยิบขันก็มีเสียงของแข็งกระทบเหล็กเสียงดัง
ก่อนที่หัวกระสุนจะตกลงมาข้างตัวของหลานชายขณะที่ก้มอยู่คุณ
โอ้โหหวิดนะโชคดีมากก้มลงไปเก็บพอดี
หลานชายรีบวิ่งออกมาบอกคนในบ้านนะครับว่ามีคนยิงเข้ามาในห้องน้ำ
อายุสิบสองปีอยู่ในห้องน้ำเล่าให้ฟังบอกว่าตอนแรกนะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
เห็นผนังเนี่ยเป็นรูจึงรู้ว่าถูกยิงนะครับ จึงพยายามก้มตัวคือหลานก็ยังกลัวอยู่ แต่หลานสติดีมากคุณ ใช่ค่ะ
พยายามก้มคลานหมอบเหมือนในหนัง

เจอกระสุนมาแบบนี้เอาคันคลานออกมาจากห้องน้ำ
แล้วขอความช่วยเหลือเด็กคนนี้เก่งนะ
เด็กคนนี้เก่งในการเอาชีวิตรอดนะครับ
ได้ยินเสียงไง ลั่นทั้งในห้องน้ำเลยครับ ทีแรกนึกว่าอะไร รู้
ไม่รู้อะ แล้วกระสุนมัน
มันก็ตกอยู่อย่างเงี้ยเลยเหรอ เพราะมันชนเหล็กนะ ตกมาข้างๆผม

ฉิวเฉียดมากเลยนะฮะ ครับ อืมค่ะ

แล้วก็จากการพูดคุยกับนายศรีอ่อน

ไม่ได้เคยมีเรื่องทะเลาะอะไรกับใครมาก่อน
จุดประสงค์ของการยิงในครั้งนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
แต่คาดว่าอาจจะเป็นการยิงปืนของกลุ่มวัยรุ่น
แต่ว่าที่เคราะห์ดีสุดเลยคือไม่ได้โดนหลานชายปลอดภัยนะ
ครับก็ต้องดูวิถีกระสุนนะมันพุ่งตรง
หรือว่ามันยิงขึ้นฟ้าแล้วกระสุนตกลงมานะฮะ